โค้งสุดท้ายก่อนที่จะเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้นะคะ
มีนาคมหลายคนอยากฟังเรื่องของนโยบายพักต่าง
และพักต่างก็มีนโยบายมานำเสนอ
แล้วก็มีทีเด็ดโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลุงตู่
มีจริงนะคะในเพจของ

นี้จะเป็นเพจเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะว่าทำอะไรบ้าง
แต่จะเป็นลักษณะของภาพที่เข้าถึงได้ง่าย
ล่าสุดปล่อยคลิปออกมาบ้างนะคะเนี่ยคลิป
คลิปนี้บอกว่าสี่ห้องหัวใจ
ของผลเอกประยุจันทร์โอชามอบให้กับสิ่งใด
อยากให้คุณผู้ชมฟังมาก เลยนะคะ ไปดูพร้อมกันค่ะ เราต้องเดินหน้าไปด้วยความเข้าใจ ร่วมกัน
หัวใจ ดวงนี้ของผมนั้นให้กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มานานแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาแล้ว เราต้องเดินหน้าไปด้วยความเข้าใจร่วมกัน
แล้วเข้าใจไหมว่าเราจะทำไงต่อไป เราจะต้องทำต่อจากของเดิมที่มานี่แหละ
หลายอย่างต้องเริ่มใหม่หลายอย่างต้องเพิ่มขึ้น แต่ต้องช่วยกันนะครับ
ด้วยสองมือ หกสิบแปด ล้านหัวใจเดินไปด้วยกันข้างหน้า
อย่าลังเลใจ ขอให้ทุกคนก้าวไปกับผม
อย่าลังเลใจ ขอ ขอให้ทุกคนก้าวไปกับผม เออ รู้ไหมค่ะ ค่ะเนี่ย
รู้ไหมสี่ห้องหัวใจลุงตู่ให้ใครนึกถึงเพลงอะไรรู้ไหม

สี่ในสี่ห้องหัวใจฉันให้คุณหมด

หมดไม่มีเหลืออยู่

คลิปนี้พอ ได้โพสต์ลงในเพจลุงตู่ตูน
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยนะครับ
บางคนก็มีการพูดถึงทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

แล้วก็มีคนแชร์ต่อไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ไปดูนะคะ
ดูอีกครั้งลุงตู่ตูนนะคะ
ส่วนเรื่องของการที่ การปราศัยใหญ่เนี่ย
หลายคนก็จับตามองอยู่ว่าเอ๊ะสรุปเนี่ย
พลเอกประยุจันทร์โอชาจะขึ้นปราศัยหรือเปล่า

เหมือน ที่ พักพลังประชารัฐ บอก หรือเปล่านะคะและ เข้าใจไหมว่าเราจะทำไงต่อไป
เขาบอกว่า ให้ดูวัน ศุกร์นี้ละกันนะคะ เราจะต้องทำตอนหนังเรื่อง นี้มา
ที่สนาม เทพ หัสดิน ว่าสรุปสุดท้าย หลายอย่างต้อง เริ่มใหม่หลายอย่างต้องเพิ่มขึ้น
ปราศัยเองถ่ายทอดสดมาจากที่ไหนหรือเปล่า
หรือแค่เดินทางไปร่วมงานเท่านั้นเองนะคะ

ของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ตอนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะคะ

ช่วงนี้มหาวิทยาลัยต่างเขาก็มีการจัดเสวนา
ซึ่งล่าสุดจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
เสวนาขึ้นนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
มุมมองเกี่ยวกับช่วงโค้งสุดท้ายจากการเลือกตั้ง

ก้าวข้ามไปถึงช่วงเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ

จะสามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้จริงหรือไม่
อย่างนายพีชพงศวรรค์เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
มีการเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

เคยกล่าวว่าความยุติธรรมคือการจัดการเลือกตั้ง
เพื่อให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ขณะที่ต่างชาติไม่มั่นใจนะ
บอกว่าหลังเลือกตั้งประเทศไทยจะวุ่นวายหรือเปล่า
และเป็นประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหน
อันนี้เป็นการตั้งคำถามจากต่างประเทศนะคะ
นางสาวสิริพันธ์นกสวนสวัสดิ์
เชื่อว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งคือ
มีคนเรียกร้องให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะ
จนทำให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ได้ต่อไปอีกเป็นอีกวิธีหนึ่ง

ในเวทีเสวนาหัวข้อ
โค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง หกสอง จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ